สถานการณ์รายวันวันนี้บวกเพิ่มเข้าไป หนึ่งร้อยห้าสิบห้า รายนะครับ
เป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ราย
แล้วก็ค้นหาเชิงรุกในแรงงานต่างด้าว สิบเอ็ด ราย
ยืนยันสะสมตัวเลขเป็น หกพันสี่ร้อยสี่สิบ แล้วแล้วนะครับ
หายป่วยไป สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ มีเสียชีวิตเพิ่ม หนึ่ง รายนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรายังคงอยู่กับหัวข้อโควิดนะคะ
แล้วก็สิ่งที่น่ากลัวตอนนี้ก็คือว่าลักษณะของการมีจุดศูนย์กลางแบบกระจาย
คำว่ามีจุดศูนย์กลางแบบกระจายคือจุดศูนย์กลางที่สามารถจะมีการกระจายตัวของการระบาดเนี่ยนะคะ
มีเพิ่มขึ้นแล้วก็จุดศูนย์กลางของการกระจายลักษณะแบบนี้ไม่ได้เจอแค่ที่เดียว
เจอมากขึ้นเรื่อยเรื่อยสิ่งนี้จะทำให้บทหนักเนี่ยจะไปอยู่กับแพทย์พยาบาลหมดเลยนะคะ
คือถ้าระบาดกันมากติดกันมากแล้วยิ่งอย่างที่อาจารย์ประสิทธิ์บอกเมื่อวานนะคะ
ถ้ายิ่งมีจำนวนคนที่ติดแล้วมีอาการหนักมากๆความเหนื่อยล้าเนี่ยจะไปอยู่ที่ระบบสาธารณสุข
เพราะฉะนั้นคือต่อให้การติดเชื้อเป็นสิ่งที่เราคาดการณ์ได้แต่หยุดไว้ดีกว่า
เพราะว่าต้องลากกันอีกยาวสำหรับโรคนี้นะคะ
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันขออนุญาตท่านผู้ชมที่เป็นผู้ซึ่งสังกัดอยู่จังหวัดอื่นๆนะคะ
คือขอยกตัวอย่างโดยกรุงเทพกรุงเทพไม่ได้สำคัญกว่าจังหวัดอื่นนะคะ
แต่ว่ากรุงเทพมีตรงไปตรงมากรุงเทพมีความเสี่ยงหลายอย่างค่ะ
เอาตรงนะคะคือถ้ากรุงเทพมีลักษณะจุดศูนย์กลาง
แล้วเกิดการระบาดแบบนี้หลายจุดหนักมากนะคะ
เพราะว่าคนในกรุงเทพแน่นมากค่ะคุณผู้ชม
แล้วตัวเลขของกรุงเทพเพิ่งโผล่มาไม่เท่าไหร่
ถ้าเอาแบบคิดแบบคนกลัวอย่างดิฉันนะคะ
อันนี้คือของจริงแล้วหรือยังแคบแค่นี้เองเหรอ
คนที่ติดเชื้อในกรุงเทพนะคะหรือเปล่า
อีกเจ็ดวันค่อยว่ากันสิบสี่วันค่อยว่ากัน
วันนี้สองท่านคุยกันกับดิฉันในรายการนะคะ
ท่านแรกค่ะ อันนี้มาครบเลยนะคะคุณผู้ชม
โศกของกรุงเทพมหานครนะคะร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมือง
อีกหนึ่งท่านค่ะคุณหมอเป็นผู้อำนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครนะคะ
แพทย์หญิงปารดีมโนมัยพิบูลสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

แต่กรุงเทพออกมาเป็นหลักสิบมันไม่น่าจะเป็นไปได้
อันนี้ขอเรียกทับศัพท์ภาษาฝรั่งนะคะก็คือมีร้านอาหาร
มีร้านคาราโอเกะซึ่งไม่รู้ประเมินว่ามันจะต่อไปอีกกี่วง
คำถามคือกรุงเทพหลักสิบเนี่ยไม่ใช่ของจริงใช่ไหมคะณวันนี้

ตอนนี้พยายามรณรงค์ให้ทุกคนใส่หน้ากากอนามัยนะครับ
ก่อนอื่นผมคำถามคำถามแรกก็คือพูดถึงว่า
ตัวเลขในตัวเลขในกรุงเทพมหานครเนี่ยฮะ
ตอนนี้เรามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นในวันนี้วันเดียว สิบสี่ ราย
ซึ่งยอดรวมอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดราย
ทั้งหมดคือกลุ่มก้อนที่เราเพิ่มขึ้นเรื่อย
ซึ่งวันนี้มีสิ่งที่ค่อนข้างจะน่าห่วงที่ทางกรุงเทพมหานครได้แถลงไว้แล้ว
เราเจอคลัสเตอร์หรือกลุ่มก้อนในสถานที่เป็นสถานบริการ
ซึ่งมีเคสที่เราได้แถลงไปก็คือเคสที่ร้าน ร้านน้องใหม่พลาซ่า
แล้วก็ร้านอีสานกรองแก้วที่อยู่บริเวณซอย อยู่ออมสินด้านหลังพาต้าปิ่นเกล้านะฮะ
ตรงนั้นคนที่ไปใช้บริการเนี่ยแล้วก็พนักงานที่ทำงานอยู่ที่นั่นเนี่ย
ได้เดินทางไปที่นั่นในวันที่ ยี่สิบ ธันวาที่ผ่านมา ซึ่งการระบาดในสมุทรสาครอยู่ที่วันที่ สิบแปด
แล้วเราพบผู้ป่วยวันแรกอยู่ที่วันที่ยี่สิบ
ดังนั้นวันที่คนไปเที่ยววันนั้นแล้วเนี่ยมันมีกลุ่มก้อนที่คนไปเที่ยวโดยที่ไม่รู้ว่ามีการแพร่ระบาดครั้งใหม่ในประเทศไทยแล้วทำให้ตรงนี้ค่อนข้างจะน่ากลัว
ถามว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่หลอกไหมคงไม่ใช่นะเพราะว่าทุกอย่างเราต้องแถลงสู่สาธารณชนอยู่แล้ว
แต่ทำไมเราถึงเจอได้น้อยอยู่ในกรุงเทพมหานคร ส่วนหนึ่งเพราะเราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนด้วยฮะ คนในกรุงเทพมหานครมีประมาณห้าล้านกว่า แล้วก็บวกกับคนที่เดินทางไปมาและอาศัยอยู่โดยไม่ไม่ได้อยู่ในทะเบียนบ้านอีกห้าล้าน
ดังนั้นเราพยายามค้นหาว่าพื้นที่ตรงไหนที่จะติด แล้วพอเราเจออย่างเช่นเคสนี้กลุ่มก้อนอยู่ตรงนี้ พอไปเจอตอนนี้เคสมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตรงนั้น เหมือนคล้ายๆจุดศูนย์กลางที่สมุทรสาครตรงนั้นนะฮะตอนนี้เราจะเริ่มเห็นตัวเลขว่ามีที่ไหนที่ติดอยู่บ้าง ซึ่งเราก็พยายามค้นหาอยู่ตลอดฮะ อืมอย่าง
อย่างที่โฆษกบอกนะคะคุณผู้ชมคือการเพิ่มขึ้นในรายวันเป็นหลักสิบเนี่ยคือคือไม่ได้อยากให้เพิ่มมากกว่านี้หรอกแต่ว่าคือพอเราเห็นของที่อื่นๆแล้วก็ยังรอตรวจอยู่อีกจำนวนมากเนี่ยแล้วก็มาดูกราฟนะคะเมื่อวานอาจารย์ประสิทธิ์บอกหลังรายการนะคะบอกว่าจริงๆแล้วตัวเลขอาจจะไม่ต้องไปจดจ่อกับมันมากก็ได้ให้ดูแนวโน้มการเพิ่มขึ้นนะคะการเพิ่มขึ้นของการติดเชื้อเนี่ยนะคะให้ดูแนวโน้มเพราะว่าตัวเลขเนี่ยบางที สบคแถลงเสร็จแล้วเนี่ยรายจังหวัด
เขาแถลงของเขาเองในวันเดียวกันด้วยนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วต้องกรองก่อนแล้วค่อยไปเป็นสบคของอีกวันเพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยมันอาจจะทำให้เรางงได้แต่ว่าแนวโน้มเนี่ยจะเป็นตัวบอกหมดเลยซึ่งแนวโน้มที่มีการคาดการณ์ณวันนี้เหมือนกับต้นปีที่เราเจอคือถ้าเราเข้มงวดนะคะเราเราจะ จำกัดเอาไว้ได้วันหนึ่งเพิ่มขึ้นได้แค่ไหนถ้าเราทำบ้างไม่ทำบ้างแค่ไหนแล้วถ้าเราไม่ทำอะไรเลยผู้ป่วยเนี่ยสามารถเพิ่มขึ้นได้เป็นหลักหมื่นเลย
จอมขวัญพูดก่อนตัวเลขที่ได้ที่เข้าใจว่าทางคุณหมอทวีสินได้มีการแถลงเรื่องของหนึ่งคือการใช้มาตรการเข้มข้นเต็มรูปแบบสองคือการไม่ใช้มาตรการเข้มข้นปานกลาง
แล้วก็สามคือการไม่มีมาตรการอะไรเลยซึ่งตัวเลขก็จะมีแตกต่างกันอยู่ที่ค่า อา
นี่เป็นเรื่องของคณิตศาสตร์นะฮะซึ่งก็แตกต่างกันไป
แต่ที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเราต้องพยายามเน้นในสิ่งที่จะทำให้เกิดการแพร่ระบาดเป็นวงกว้างก่อน
ทีนี้การแพร่ระบาดในวงกว้างคืออะไรจากประสบการณ์ที่เราเจอมา
เคสทองหล่อในต้นปี เคสสนามมวยในต้นปี เคสสมุทรสาครที่เจอกันล่าสุด อืม
ทำให้สามสถานที่เนี่ยฮะหนึ่งสถานบริการที่มีคนมาหนาแน่น
สองสนามมวยหรือลักษณะสนามแข่งขันที่ทำให้คนมีคนมาหนาแน่น
แล้วก็สามตลาดที่เราไม่รู้ว่ามีแรงงานต่างชาติอยู่เยอะไหม
ตัวนี้ครับเราต้องไปคุมก่อนซึ่งเป็นเหตุผลที่เราออกสิบมาตรการ
ในต้นประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วในการ ควบคุม ใน ออกเร็วมากจนตกใจ
ในการควบคุมพื้นที่ตรงนี้เพราะตรงนี้ฮะถ้าสมมติเอาง่ายๆเนี่ย
เรามีคนคนหนึ่งเข้าไปในสถานที่เหล่านี้ไปแพร่ให้เป็นวงกว้างได้เนี่ย
มันจะคุมยากมันเหมือนวงกลมที่ขยายออกไปเรื่อยมันจะจับยาก
เพราะมันวงกลมมันขยายแล้วดังนั้นเราเลยคุมและเมื่อวานเราคุมเข้มขึ้น
ในสถานบริการโดยสถานการณ์เราสั่งให้ปิดและให้เปลี่ยนสถานบริการเป็นร้านอาหาร
ซึ่งในรายละเอียดเดี๋ยวผมอาจจะคุยกับคุณถ้ามีเวลาเรา อธิบายกันต่อได้ฮะ ได้ค่ะค่ะ
ตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องทำในเวลานี้และในอนาคตถ้าเราสามารถกดตัวเลขไว้ได้
สิ่งที่จะเกิดขึ้นในกรุงเทพเป็นแบบไหนเพราะว่าคุณผู้ชมที่อยู่ในจังหวัดอื่น
คือน่ากลัวมากคือเมืองที่คนอยู่จำนวนมากมากแล้วมันร้างจนไม่แน่ใจว่าคนที่ไม่ได้อยู่บนถนนหรือว่าสัญจรไปมาไปอยู่ที่ไหนกันหมดเนี่ยนะคะ
มันหวัดเสียวมากไม่ใช่ไม่ใช่บรรยากาศที่ควรเจออีกแล้วนะคะแต่ว่ามันจะไปถึงขนาดนั้นไหมเหมือนต้นปี
แต่ว่ามาถามคุณหมอก่อนค่ะ ถามแบบนี้เลยอย่างที่โฆษกบอกค่ะคุณหมอ
คือ สองสัปดาห์ก่อนหน้านี้ประกาศเร็วจนตกใจเฮ้ยกรุงเทพมาตั้งแต่เมื่อไหร่ตัวเลขไม่ออกใช่ไหมคะ
แต่ว่าคำถามคือกรุงเทพตอนนี้คือต้องประกาศเพื่อคือประกาศไปก่อนสถานการณ์จริงใช่ไหมคะ
คือล็อกเขาเรียกอะไรดีอะเดี๋ยวจะไม่ตกใจควบคุมก่อนที่จะเกิดตัวเลขจริงที่คาดการณ์ว่าอาจจะเกิดขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็ถามว่าเราประกาศเร็วเกินไปหรือเปล่านะคะก็คิดว่าการประกาศของเราเนี่ยเป็นไปจากข้อมูลนะคะที่มีคนไข้ เริ่มติดเชื้อมากมากขึ้นนะคะ
โดยเริ่มต้นจากมาจากสมุทรสาครนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเรามองว่ากลุ่มก้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากกลุ่มแรงงานต่างด้าวนะคะ
แล้วก็กลุ่มผู้ค้าที่ไปรับสินค้ามาจากสมุทรสาคร
ก็มองว่าสถานที่ต่างๆเนี่ยที่แรงงานต่างด้าวที่จะสามารถกลับเข้ามาแล้วก็ไปใช้ชีวิต
หรือว่าใช้ ความเป็นเขาเรียกอะไรธรรมชาติปกติของเขาเขาก็จะไปตามตลาดไปตามวัดไปตามสวนสาธารณะ
ซึ่งอันนี้ค่ะเป็นเหตุที่กรุงเทพมหานครมาดูแนวโน้มแล้วว่าถ้าเราไม่ประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย
เราจะควบคุมสถานที่ต่างๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นในการควบคุมโรคเนี่ยอันที่หนึ่งเลยค่ะควบคุมสถานที่ที่จะมีการแพร่ระบาด
ประเด็นที่สองคือควบคุมคน คนที่ติดเชื้อแล้ว แล้วก็คนที่มีความเสี่ยงในการติดเชื้อนะคะ
ตอนนั้นเราก็พยายามขอความร่วมมือจากสถานประกอบการว่าอย่าเคลื่อนย้ายแรงงานนะคะแล้วก็มีการตั้งด่าน
เพราะเราก็กังวลว่าถ้ามีแรงงานทะลักเข้ามาจากสมุทรสาครตอนที่เขาปิดเมืองนะคะก็มีค่ะ
ตอนนี้เราตั้งด่านที่ห้าจุดเนี่ยเราก็พบว่ามีแรงงานที่ทะลักเข้ามาเราก็จะให้เขากลับไปเพื่อไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายแรงงานให้เป็นไปตามกฎหมายด้วย
แล้วก็เป็นไปตามการควบคุมโรคด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามว่าเราควบคุมตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เร็วไปแล้วก็ไม่ได้ช้าไปเพราะว่าเราใช้ข้อมูลแล้วก็ใช้ทางระบาดวิทยามาดูสถิติแนวโน้มนะคะ
คือในในเบื้องต้นนะคะถ้าเราย้อนกลับไปตอนที่ข่าวเริ่มต้นเราเราเราตัดประเด็นเรื่องของทางภาคเหนือทิ้งก่อนเพราะ ว่า คืออันนั้นพอพอจะเห็นภาพว่าเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้างนะคะแล้วตัวเลขไม่ไม่โป่งแรงขนาดนี้นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะมันมัน ค่ะเพราะ ค่ะ
แต่ทีนี้พอเกิดที่สมุทรสาครเสร็จแล้วแล้วเทียบมากรุงเทพเนี่ยจริงๆตอนที่เกิดที่สมุทรสาครแล้วบอกว่าเริ่มเห็นการเคลื่อนย้ายแรงงานมาคืออันนี้ถามตรงไปตรงมานะคะคุณหมอคือว่าที่เขาเคลื่อนย้ายมาเนี่ยคือคือคนจ้างอะพามาหรือว่าตัวเขาเคลื่อนย้ายเองเพราะว่าเอ๊ะมันมีจังหวะที่มีปัญหาแต่กรุงเทพยัง
ก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ไปก็คือมีเรื่องของไปร่วมร่วมกันในงานแต่งงานคนเยอะมากประมาณ สี่ห้าร้อย คนนะคะ
ที่เราจากการสอบสวนโรคอันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ เชื้อนะคะเคลื่อนย้ายกลับมาที่กรุงเทพด้วย
เพราะว่าคนมารวมตัวกันเยอะ อันนั้นก็เป็นประเด็นที่เราเราเลยต้องมองว่า
จุดที่เราต้องรีบควบคุมก็คือจุดที่มีแรงงานต่างด้าว
ไปใช้กิจกรรมร่วมกันนะคะในสามสถานที่
นะคะอันที่สองคือเราก็ขอความร่วมมือตอนที่ประกาศฉบับที่วันที่ลงวัน
ที่ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครประกาศเนี่ย

แล้วก็เราก็ยังติดไว้ในเรื่องของสถานบันเทิงด้วย
เพราะว่าเราก็เริ่มจะไม่ไว้ใจแล้วว่าถ้ามีการระบาดอีกอีกคลัสเตอร์หนึ่งในสถานบันเทิงซึ่ง
ซึ่งก็ทำให้เห็นว่ามันมีจริงมันเป็นสิ่งที่มันเป็นความสุ่มเสี่ยงตอนนั้น

นะคะแล้วก็ขอความร่วมมือให้เข้มข้น
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือการจัดงานเพราะเรากลัวในเรื่องของการรวมตัวของคน
อันนั้นเป็นประกาศฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ซึ่งคุณจอมขวัญถามว่าเร็วไปไหม
ไม่เร็วเพราะเราเตรียมรับปีใหม่แล้วตอนนั้นเราคุยกันแล้ว
ทางกรทมก็บอกว่าไม่จัดแล้วปีใหม่
อะไรไม่ไม่สวดมนต์ข้ามปีไม่ไม่รวมตัวเพื่อเป็นตัวอย่างค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือข้าราชการที่มาจากสมุทรสาครให้ทำงานที่บ้านเลย
เพราะเราไม่อยากให้ข้าราชการนำเชื้อเข้ามาในเมือง
ก็คือเป็นตัวอย่างในการไม่ให้คนเคลื่อนย้ายนะคะให้เขาอยู่กับที่

ตอนตอนนั้นจังหวะที่ประกาศต้องถามต้องถามค่ะต้องถามโฆษก
ตอนนั้นจังหวะที่ตัดสินใจประกาศรู้สึกรู้สึกว่าต้องอธิบายเยอะไหมคะ
กทมคงต้องอธิบายครับเพราะว่าเราเวลาที่เวลาที่เราทำมาตรการอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เราจะมองถึงปัจจุบันเพียงเดียวไม่ได้แต่เราต้องมองไปอนาคต
ตอนนั้นเราพบเจอผู้ป่วยที่สมุทรสาคร
ยังแทบจะไม่มีผู้ป่วยมีน้อยมากในกรุงเทพมหานคร
แต่เราต้องประกาศก่อนอย่างที่ผมบอกสามสถานที่นะฮะ
มันจะทำให้การแพร่ระบาดเป็นวงกว้างที่ผมอธิบายไปแล้ว
แต่โดยพฤติกรรมของชาวต่างชาติหรือแรงงานต่างชาติ
เขาจะไปอย่างเช่นสวนสาธารณะศาสนสถานแล้วก็ตลาดเนี่ย
ตัวนี้เราก็มีการควบคุมอยู่แล้วนั่นคือมาตรการควบคุม
ทีนี้ผมผมเสริมนิดนึงว่าเราไม่ได้คุมอย่างเดียว
เพราะว่าเราไม่รู้ว่ากรุงเทพมหานครตรงไหนที่มันอันตรายถูกต้องไหมฮะ
ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำควบคู่กันไปก็คือการค้นหา
หรือการสุ่มตรวจโดยใช้น้ำลาย ซึ่งก็ไปสุ่มตรวจว่าตลาดที่ไหนเจอบ้าง
แล้วเราก็เจอที่ตลาดวันนี้วันนี้เจอที่ตลาดที่ตลาดหนึ่ง
ซึ่งอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคแล้วก็จะถ้าเกิดผลยืนยันว่า
ว่าตลาดนั้นติดเนี่ยก็จะมีการตรวจอีกที

กำลังจะบอกว่าคือข่าวที่มันอยู่ระหว่างรอเนี่ยนะคะคือคือข่าวยังเป็นทางการในการแถลง
มันจะต้องช้ากว่าข่าวที่มันส่งผ่านโซเชียลมีเดียกันเองอยู่แล้ว
ใช่ครับอันนี้ผมพูดถึงว่าสิ่งที่ตรวจเจอ
แล้วก็ทำการตรวจเพื่อตรวจวงกว้าง
สมมุติว่าเจอสองเคสเท่ากับว่าในสิบคนนั้นต้องมีคนตรวจคนเป็น
เราก็มาตรวจสิบคนนั้นแยกมันจะลดค่าใช้จ่าย
ตัวนี้เราตรวจเจอกลุ่มหนึ่งที่ตลาด
ซึ่งเราต้องมาตรวจว่าในกลุ่มนั้นมีกี่คนว่าที่จะติด
ค่ะเมื่อกี้ที่ที่ที่จะบอกโฆษกบอกว่าคือที่ที่หวัดเสียวแทนเนี่ย
คือว่าคือเวลามันส่งแม้กระทั่งรัฐบาลก็กังวลนะคะเรื่องของการส่งต่อข่าว
ซึ่งมันยังไม่ได้ถูก ยังไม่ถูกยืนยันมันจะไปไว
ทีนี้มันก็เลยทำให้อาจจะเกิดลักษณะที่ที่พูดกันว่า
คือพอมันมีข่าวปุ๊บคนที่คาดว่าตัวเองจะอยู่ในกลุ่มที่เกี่ยวข้อง
โดยเฉพาะตอนนี้มันบวกเข้าไปเรื่องของความผิดกฎหมายอะไรอย่างนี้นะคะ
มันก็เลยทำให้เนี่ยมันจะคุมยากในพื้นที่จะถามโฆษกแบบนี้
เอางี้ก่อนนะคะถ้าเอาปัจจุบันนี้นะคะตัวอย่างที่จะยกขึ้นมาก็คือว่า
เอาสถานที่สองแห่งนี้ก่อน ที่เป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นร้านคาราโอเกะเนี่ย
คืออันนี้เข้านิยามว่าเนี่ยจะแบบขยายขยายวงอย่างรวดเร็วยังคะ
อันนี้เป็นสิ่งที่เราคาดการณ์ว่ามันจะเกิด
ตั้งแต่ตั้งแต่สองอาทิตย์ที่คุณจอมขวัญถามว่ามันเร็วไปไหมที่ประกาศ
คาดว่าจะมีสิ่งนี้แล้วเราก็ไปเจอจริงที่ร้านอาหารที่ผมได้บอกไป
แต่ความกว้างของวงเนี่ยเราต้องดูว่ามันจะกว้างขนาดไหน
ซึ่งตอนนี้เราพยายามตามคนที่มาเที่ยวร้านอาหารเนี่ยคนที่ทำงานอยู่ตรงนั้น
เราตรวจหมดแล้วพบอยู่ที่สองร้านนั้นยี่สิบรายแต่
แต่ว่าตอนนี้เราพยายามตามคนที่มาเที่ยวในช่วงวันที่ผ่านมา
เพื่อจะดูว่ามันกว้างขนาดไหน
ซึ่งถ้าเกิดกว้างมากขึ้นเราก็ต้องไปสัมผัส
หาคนที่มีประวัติสัมผัสเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำ
กว่าคนที่มาเที่ยวอีกเพื่อทำการตรวจกว้างขนาดไหนเนี่ย
ต้องดูว่าว่าคนที่มาเที่ยวแต่หวังว่าหวังว่าคงจะไม่กว้างมาก
แต่อยากให้คนทุกคนนะฮะที่ไปในร้านดังกล่าวเนี่ย
ก็ให้ความร่วมมือกรุงเทพมหานครมารับการตรวจได้เลยครับ
ถ้าถ้าดูจากรายชื่อร้านเนี่ยนะคะคือสองร้านนี้ตัวเลขมันออกมาแล้วนะคะ
แต่ว่าจะจะมีพูดถึงอีกร้านหนึ่งนี่คือใช่ไหมคะที่เทเวศคืออันนี้เรา

คือเมื่อกี้ผมพูดถึงยี่สิบแล้วเมื่อกี้ตอนที่ตอนแรกที่อธิบาย
ก็คือมี ยี่สิบสอง ราย ยี่สิบ รายเนี่ยเป็นกลุ่มคลัสเตอร์ที่เป็นก้อนแน่นอนแล้ว
แต่อีกสองรายก็คือที่เทเวศนะฮะ ชื่อร้านแซ่บอีสาน
ซึ่งมีแค่สองลายหรือว่ายังรอตรวจอีกซึ่ง
ซึ่งสองรายนี้เป็นสองรายที่เกี่ยวข้องกับนนทบุรี
แล้วเขาเดินทางมาตอนนี้เราพยายามตรวจคนที่อยู่ในร้าน
ซึ่งผลบางส่วนก็ยังไม่ออกแต่บางส่วนก็ยังไม่พบ
เราเลยไม่แน่ใจว่าคนตรงนั้นเนี่ยติดมาจากนนท์แล้วก็มาเที่ยว
หรือติดตรงนั้นนะฮะแต่ว่าที่ที่ สองล้านด้านหลังพาต้า
อันนั้นยืนยันแล้วว่ามีกลุ่มก้อนเลยครับ
เอางี้ค่ะกำลังจะหันไปถามคุณหมอว่าเอ๊ะ
เวลาเขาเขาบวกลบคูณหารกันเขาต้องเตรียมว่าวงมันจะขยายขนาดไหน
หรือว่าความเร็วในการขยายวงขนาดไหนคือ
คือไม่ได้หมายถึงคนที่สมมุตินะคะสมมุติว่าติดแล้วหาเจอหรือยัง
แต่หมายถึงว่าสมมุติว่ามีคนติดแล้วไม่ได้ติดแค่นี้
เพราะยังตรวจไม่ครบเนี่ยนะคะจะไปได้เร็วแล้วก็ไปได้อีกกี่วง
อันนี้คือสิ่งที่อย่างที่บอกนะคะคือถ้าเป็นกรุงเทพเนี่ย

อยู่ในอำนาจของการประกาศของกรุงเทพเนี่ยนะคะฉบับที่เซ็นออกมาล่าสุดก็คือ
ฉบับของวันที่ยี่สิบแปดนะคะก็คือเมื่อวานนี้ซึ่งก็จะเข้าในลักษณะที่ไม่ได้
ตื่นเต้นกว่าตั้งแต่ต้นปีนะคะเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปได้ที่จะถูกปิด
หรือว่าถูกใช้อย่างเข้มงวดเคร่งครัดยกตัวอย่างนะคะถ้าปิดก็จะเป็นอย่างที่
โศกบอกสนามม้าสนามชนไก่สนามซ้อมชนไก่ชนโคกัดปลาสนามแข่ง
ลักษณะคล้ายกันนะคะสารประกอบการอาบอบนวดนะคะหรือว่าสารให้บริการที่
มันมีโอกาสเสี่ยงมากมากที่จะใกล้ชิดแล้วติดกันง่าย แต่ทีนี้สมมุตินะคะ
ลองยกตัวอย่างกันแล้วกันนะคะในกรณีแย่ที่สุด แย่ที่สุดสมมุติว่ามีร้านหนึ่ง
ติด เวลาจะไปเป็นวงที่สองที่สามคือเรียนไม่แน่ใจว่าทางการแพทย์เขาแบ่ง
ด้วยคำว่าอะไรนะคะไปแบบเหมือนเพิ่มไปเพิ่มไปเพิ่มไปกว่าจะสอบกันเจอแล้วแบบ
ไม่ใช่แค่สอบแค่คนที่อยู่ในวงแรกนะคะ แต่ไปติดแล้วเรียบร้อยเนี่ย ประเมินยังไงคะคุณหมอ
ว่ามันจะไปไกลและมากแค่ไหนคะ คือตอนนี้ประเมินเนี่ยเราดูจากพฤติกรรมนะคะ
ของคนที่ไปใช้สถานที่ต่างต่าง รอบเนี้ยเราก็ไปสอบสวนโลกกันนะคะ
ก็พบว่าเขาให้ข้อมูลว่าการเที่ยวเนี่ยพฤติกรรมคนเที่ยวเนี่ยจะไม่เที่ยวที่เดียว
จะเที่ยวไปเรื่อยนะคะเที่ยวไปด้านนู้นด้านนี้เหมือนกับเคสแรกที่มาจากนนบุรีเนี่ย
เขามาจากเมืองนนท์แล้วเขามาเที่ยวกรุงเทพนะคะพอไปสอบสวนย่านนี้ก็เหมือนกัน
เขาก็จะเที่ยวไปหลายแห่งเพราะฉะนั้นความยากก็คือเราต้องไปตามสอบว่า
เมื่อมีเคสรายงานเคสแรกในสถานที่นั้นมีผู้สัมผัสกี่คนนะคะ
มีผู้เข้ามาเที่ยวมีคนที่ทำงานอยู่ในนั้นเท่าไหร่
แล้วก็ต้องถามว่าเขาไปที่ไหนมาบ้างเราก็ต้องไปตามในสถานที่ต่างต่างนะคะ
ทีนี้แหล่งนี้ที่เราเริ่มตั้งแต่แรกที่เราปิดเนี่ยเป็นเพราะว่าเราก็
อย่างที่บอกว่าเราก็กังวลซึ่งจริงเรามีการตรวจตากันมาก่อนแล้ว
อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราเริ่มมาตรการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ
แต่พอมามาตรการ วันที่ยี่สิบแปดที่เราออกเนี่ย
เราก็ต้องมองว่าตอนแรกเริ่มเลยเนี่ยเราใช้มาตรการสาธารณสุขนำ
ไม่มองปากท้องประชาชนเพราะตอนนั้นเราไม่รู้จักโลก
เราไม่รู้จักธรรมชาติของเขาว่าเขาจะติดยังไงติดง่ายแค่ไหน
ทุกคนตั้งเต็มที่ที่จะต้องทำงานด้านสาธารณสุขให้เต็มที่นะคะ
จำนวนเตียงแพทย์พยาบาลแล้วถ้าเกิดแพทย์พยาบาลติดขึ้นมาจะดูแลกันอย่างไรนะคะ
หรืออยู่ในห้างสรรพสินค้ามีห้องแอร์อยู่ด้วยกันแล้วมันจะติดนะคะ
เราก็ประเมินความเสี่ยงสูงเวลาเราไปเจอคนไข้คนหนึ่งเราก็จะบอกว่าคนที่อยู่ด้วยกันมีการพูดคุยกันโดยที่ไม่ป้องกันนะคะ
เกินกว่า ห้า นาทีนะคะหรือถูกรถไอจามกัน
เพราะฉะนั้นกลุ่มคนแรกที่รับรองแน่นอนเสี่ยงสูงแน่คือคนในครอบครัว
เพราะเวลาเขาทานข้าวกันเนี่ยเขาไม่นั่งห่างหนึ่งเมตรแล้วทานข้าวกันเนี่ยเขาก็ไม่ใส่หน้ากากอนามัยกันอยู่แล้ว
เพราะคือการทานข้าวใช่ไหมคะเหมือนตอนที่เราล็อกดาวน์รอบแรกเราเคร่งครัดเต็มที่ take take away อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นกลุ่มแรกที่จะเจอคือครอบครัว
กลุ่มที่สองก็คือสถานที่ที่เขาจะไปสถานที่ทำงานหรืออะไรต่างเนี่ยก็ต้องไปสอบว่ามีใครที่สัมผัสลักษณะนี้บ้างไหม
นี่ถ้าเรามั่นใจในใน การป้องกันส่วนตัวเราใส่แมสล้างมือนะคะแล้วก็มีระยะห่างเนี่ย มันไม่ได้ติดง่ายขนาดนั้นค่ะก็
ก็ทำให้รู้สึกว่าการประเมินสถานการณ์ครั้งนี้เราเราทำได้ถูกทางแต่ว่าที่ถามว่าวงรอบแบบนี้เราต้องไปสอบหมดเลยค่ะทุกเคส
มันมีร้อยเคสเราก็ต้องไปสอบมากกว่านั้นอีกตอนนี้หนึ่งเคสคูณไปประมาณที่สิบไปก่อนเพราะคนในครอบครัวและคนที่ไปสัมผัสโรค
หนึ่งเคสก็คือเจ้าหน้าที่ต้องไปทำงานหนักในการที่จะติดตามแล้วก็ไปเฝ้าระวังคนเหล่านี้อีกให้เขากักตัวอยู่ที่บ้านไปตรวจเชื้อค่ะ
คะคือคือคนเป็นหมอเป็นพยาบาลเขาคุยกันในวงหมอพยาบาลกันเองไหมคะว่า เราประเมินว่าในรอบปลายปีนี้ที่เกิดขึ้นอะมันจะเท่ากับตอนที่พีคที่สุดหรือว่ามากที่สุดที่เราประเมินรอบแรกไหมคะ
คือเพราะว่าฟังมาฟังจากอาจารย์ประสิทธิ์บอกว่าคือมันมีตัวอย่างจากต่างประเทศส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดรอบสองในประเทศนั้นๆส่วนใหญ่จะรุนแรงกว่าตั้งห้าเท่า

ก็ใช้การคำนวณอย่างอย่างที่กราฟที่เห็นนะคะ
ว่าถ้ามีคนกลุ่มนี้ขึ้นมาแล้วเคิร์ฟมันก็จะขึ้นตามนี้ค่ะ
ก็เหมือนรอบแรกอะค่ะแล้วพอมีการมาตรการต่างออกไป
ถ้าทำมาตรการได้ครบถ้วนมันก็จะสามารถ

ตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขมีการไปสำรวจแล้วค่ะ
ประชาชนใส่หน้ากากประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่ตอนแรกเนี่ย
แล้วก็ลดลงไปแปดสิบ เจ็ดสิบ จนเหลือห้าสิบ
เพราะรอบนี้ค่ะขึ้นมาเก้าสิบแล้วเรื่องล้างมือก็ดี
กลับขึ้นมาเท่าประมาณเกือบจะเท่าเดิมนะคะ
เพราะฉะนั้นจริงจะบอกว่าถ้าเป็นการรบพุ่ง
ถ้าตัวแตกหักอยู่ที่ประชาชนร่วมมือจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นระหว่างทางคือตัวแปรอยู่ที่เราแหละ จะโป่งไปแค่ไหน ใช่ไหมคะมาถามช่วงช่วงที่สองนะคะก่อนจะไปช่วงที่ ใช่ค่ะอยู่ที่ทุกคนเลย ค่ะใช่
โฆษกคะ เข้มงวดสุด ยิ้มหวานรู้ใช่ไหมจะโดนคำถามอะไรบ้างถามเลยครับยิน
รุนแรงสุดรุนแรงสุดมาตรการที่จะประกาศใช้
มันจะเหมือนภาพที่เจอต้นปีไหมในกรุงเทพอะค่ะ
คือร้าง แล้วก็นึกไม่ออกเลยว่าจะกลับมากันเมื่อไหร่
อย่างแรกนะครับผมต้องอธิบายว่าเวลาที่เราจะตัดสินอะไรก็แล้วแต่
ไม่ว่าจะเป็นมาตรการที่ออกล่าสุดหรือเมื่อสิบวันที่แล้วหรือเมื่อต้นปี
ทุกอย่างเราทำโดยหลักการแพทย์ซึ่งอย่างมาตรการที่เราออกเมื่อวานเนี่ยฮะ
ก็ได้เชิญทางคณะบดีแพทย์โรงเรียนแพทย์หลายโรงเรียนมาช่วยแนะนำว่าเราควรจะทำหรือไม่อย่างไรทำขนาดไหน
ซึ่งทุกคนต้องเข้าใจว่าสถานการณ์ตอนนี้เราต้อง balance ระหว่างอย่างที่คุณจอมขวัญบอกว่าทั้งเศรษฐกิจและก็เรื่องของสุขภาพ
แต่ถ้าเกิดเศรษฐกิจเนี่ยเรามองในเรื่องของเอ่อเรื่องของอย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไป แล้วไม่ทำการทำอะไรเลย ในระยะยาวเนี่ยฮะก็จะทำให้เศรษฐกิจพังพินาศด้วยซ้ำ
ซึ่งตอนช่วงต้นปีผมยกตัวขออนุญาตยกตัวอย่างต้นต้นปีนิดนึงว่าช่วงนั้นเราเลือกที่จะใช้มาตรการเข้มข้น โดยที่ต่างประเทศหลายประเทศเลย
ตอนนั้นเราก็โดนโจมตีว่าทำไมเราไม่ใช้ภูมิคุ้มกันหมู่
แต่ตอนนี้การว่าเราเลือกที่จะใช้มาตรการถูกในต้นปี

แต่ตอนนี้เราก็คิดว่ามันจะต้องถึงขั้นนั้นไหม
ซึ่งเป็นมาตรการที่เราออกไปคุมไอ้ที่คนแออัดคุมที่คนมาหนาแน่น
ไม่ให้ตัวเลขมันทะยานขึ้น
ถ้าเกิดตัวเลขมันทรงอยู่มันก็มีวันที่จะลดลง
เพราะว่าคนทุกคนให้ความร่วมมือในการระงับการแพร่ระบาดได้
ตัวนี้ฮะถ้าถ้าสถานการณ์ดีแล้วเราสามารถคุมได้ทุกอย่างก็คงไม่ต้องถึงขั้นนั้น
อืมคุณผู้ชมคะ เอ่ออย่างอย่างอย่างอย่างดิฉันเนี่ยนะคะคือเป็นลูกจ้างเอกชน
รับเงินเป็นรายเดือนมันจะมีความประจำของรายได้อยู่

แต่ถ้านะคะถ้ามันขึ้นไปถึงลักษณะของตัวเลขผู้ติดเชื้อต่อวัน
ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมในกรุงเทพจำนวนมาก
คำถามก็คือว่าแล้วถ้ามันไปถึงจุดนั้น
คนต้องการรู้แค่ว่าประกาศล็อกดาวน์ดูอะไร

ถ้าไม่เข้มข้นขนาดล็อกดาวน์หรือปิดเนี่ย
มันไปถึงแค่ไหนเพราะมีคนจำนวนไม่น้อยที่
ต้องทำมาหากินรายวันเดี๋ยวช่วงหน้าจะเค้นจากโฆษกให้ได้
ดูจากอะไรคะเขาจะได้เตรียมกันไว้
แล้วระหว่างปีใหม่จะประกาศไหมหรือประเมินอีกทีหลังปีใหม่เลย

คุณผู้ชมคะมาตรการของกรุงเทพตัวอย่างที่กรุงเทพใช้เนี่ยนะคะ
มีทั้งที่กำหนดปิดแล้วก็กำหนดว่าให้ใช้มาตรการอย่างเคร่งครัดนะคะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าทุกขั้นจะอยู่ในระนาบเดียวกันหมด
ซึ่งก็เป็นเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาที่ใช้
คำถามก็คือเอาอย่างนี้ค่ะ เวลาเราเรียกล็อกดาวน์คือหมายถึง
ไม่ให้ออกไม่ให้เข้าถูกไหมคะคือมันจะไปถึงขั้นไม่ให้ออกไม่ให้เข้า
สถานที่โซนหรือแม้กระทั่งกรุงเทพไหมคะ
คือความจริงถ้าเกิดเอาตามศัพท์ที่ต่างประเทศใช้เนี่ยฮะ
ว่าล็อกดาวน์คือปิดไม่ให้เข้าแล้วก็บางทีก็จำกัดพื้นที่ที่
ไม่ให้ออกจากบ้านด้วยในบางพื้นที่ อย่างเช่นที่จีนที่ทำที่ที่เมืองจีนนะที่ทำ
แต่ว่าที่ไทยเราใช้การปิดสถานที่และควบคุม
ทีนี้ผมผมถามตัวเองให้แทนเลยครับเมื่อกี้ที่คุณจอมขวัญถามว่า
เมื่อไหร่จะล็อกดาวน์ล็อกดาวน์เป็นทางเลือกสุดท้ายที่กรุงเทพมหานคร
เลือกที่จะใช้แน่นอนแต่ว่าเราจะเริ่มจากมาตรการ
จากเบาไปหาหนักคำพูดนี้ก็คือคำพูดที่ใช้ตลอด
ซึ่งซึ่งมาตรการตอนนี้เราต้องไปคุมในสถานที่ที่เสี่ยงมากที่สุด
ซึ่งเราออกประกาศไปแล้วต่อไปถ้าเกิดสถานการณ์แย่ลง
เราก็ต้องไปคุมในสถานที่ที่มันเสี่ยงมากขึ้น
ทีนี้การดูตัวเลขผู้ป่วยเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ใช่ฮะ
เพราะว่ามันต้องดูที่มาที่ไปของผู้ป่วยด้วย
หนึ่งคือถ้าเกิดตัวเลขสูงเนี่ยมันก็บอกอะไรหลายอย่างว่ามีการแพร่ระบาดเยอะ
แต่สองเนี่ยน่ากลัวกว่าตัวเลขไงฮะ
ก็คือการที่เราหาต้นต่อการแพร่ระบาดไม่ได้
อย่างเช่นสมมุติว่าเราเจอเคสในในบริเวณนี้

ไม่เกี่ยวข้องกับ ผู้ที่ป่วยตรงนี้เลย
ไม่เคยมีประวัติสัมผัสผู้ป่วยหรือคนต่างประชาติเลยเนี่ย

ซึ่งถ้าเกิดตัวเลขตรงคนที่ไม่มีไม่สามารถหาต้นต่อได้สูงมาก
ตัวนี้มันก็ต้องมีการพิจารณามาตรมาตรการที่เข้มขึ้น

ซึ่งก็เลยจะกลับไปที่คุณหมอบอกคือจะใช้หรือไม่ใช้อะไร
ส่วนหนึ่งคือระหว่างทางคือเราได้รับความร่วมมือแค่ไหนจาก ประชาชนด้วยกันใช่ไหมคะ
คือคงไม่ใช่แค่ประชาชนอย่างเดียวบางทีความร่วมมือก็เยอะแล้ว
บางทีคุณอยู่บ้านอยู่เฉยแต่มีคนในบ้านเนี่ยบางทีก็เป็นคนที่เข้ามาทำความสะอาดบ้านเฉยก็ได้สมมุติว่าเป็นอย่างนั้น
แต่กลับมาบ้านเนี่ยก็ต้องถอดหน้ากากคงทุกคนก็คงถอดหน้ากากเวลาอยู่บ้าน
นี้มันก็เป็นสิ่งที่อันตรายเหมือนกัน
แต่ทีนี้อย่างที่บอกว่าดูจากตัวเลขผู้ป่วยอย่างเดียวไม่ได้

เอาอย่างนี้ได้ไหมคะประเมิน ประเมินกันเนี่ยในรอบกี่วันคะหรือ
หรือขึ้นอยู่กับตัวเลขเช่นสมมุติถ้าตัวเลขมันแบบตวัดขึ้น
กราฟมันตะวัดขึ้นเร็วมากต้องมานั่งประชุมใหม่
หรือว่าประเมินในรอบสิบวันห้าวันยังไงคะ
พยายามจะเดี๋ยวผมขออธิบายว่าสิ่งที่เราทำในปัจจุบันอยู่
ทุกๆวันกรุงเทพมหานครเราจะมีการพูดคุยกัน
กับทางสำนักอนามัยสำนักแพทย์
ซึ่งจะมีหมอมีนักระบาดวิทยาอยู่ในนั้น
แต่ในทุกๆประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์
เราจะเชิญโดยเฉพาะช่วงนี้เราเชิญท่านคณะบดีมาให้คำแนะนำ
ซึ่งพอเราประเมินด้วยกันเนี่ยท่านก็จะมีมุมหลายมุม
หรือไข้ไวรัสสายพันธุ์ใหม่ซึ่งมันมีปัจจัยหลายอย่างมาก
ตัวนี้ครับเราประเมินตลอดแล้วมาตรการที่กรุงเทพมหานครออกมา
ผมยืนยันว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เรานั่งอยู่เฉย

มันเป็นสิ่งที่เราต้องปรึกษาหลายภาคส่วนโดยเฉพาะแพทย์นักวิชาการ
วันนี้เราคุยกันวันอังคารที่ยี่สิบเก้านะคะโฆษก
เอารอบใหม่รอบใหม่ที่จะนั่งคุยกันว่าจะต้องใช้เพิ่มกว่านี้ไหม
ตัวประกาศต้องออกของใหม่ไหมเนี่ยหลังปีใหม่เลย

วันนี้นะฮะผมประชุมสิบโมงหนึ่งรอบผมประชุมบ่ายโมงครึ่งหนึ่งรอบ

แล้ว ก็วันแล้วก็วัน ไม่ ต้องถามแล้ว
ประชุมกันทุกวัน อ๋อ ใช่ครับตอนนี้มัน เราต้องดูทุกวันโดย
แล้วก็มีเคสที่เป็นค่อนข้างจะน่ากลัวในยี่สิบกลุ่มคลัสเตอร์นั้นยี่สิบคนในกลุ่มคลัสเตอร์นั้นด้วย

เอางี้ได้ไหมคะขอกำปั้นทุบดินเลย
คาดว่าอันนี้คาดแบบคือเราคาดกันวันนี้นะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะ
คาดว่ารุนแรงที่สุดถ้าจะเกิดขึ้นในกรุงเทพได้
แล้วมาตรการที่ใช้เนี่ยจะมากกว่ารอบต้นปีไหมคะ

คาดว่าก็ต้องคาดแล้วแต่ว่าตัวเลขมันจะมากขนาดไหน

ซึ่งผมก็คงตอบไม่ได้ว่ามันจะรุนแรงถึงขั้นนั้นไหมหรือไม่

แต่ผมยืนยันได้ว่าสิ่งที่กรุงเทพมหานครทำ
เราทำเพื่อควบคุมการระบาดของโรคนี้ให้ได้

และครั้งนี้ผมจะทำเราจะทำให้ทุกวิถีทางให้ที่จะควบคุมโรคนี้ให้ได้อีกครั้ง
โดยบนพื้นฐานของหลักวิชาการและการแพทย์
ฝากด้วยนะคะ เพราะว่ายังมีหลายคนที่ยังไม่ฟื้นตัวละค่ะ
ตั้งแต่ต้นปีแล้วก็ในกรุงเทพมีคนที่พึ่งเงินรายวันเยอะ นะคะครับผม
ซึ่งทราบว่ากรุงเทพทราบแต่ขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่า

ใช่ครับแล้วก็เราคือนึกถึงตลอดเพราะว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลย
และเศรษฐกิจเนี่ยมันพังทั้งระบบเนี่ย

อย่างที่บอกกรุงเทพไม่ได้สำคัญกว่าจังหวัดอื่นแต่ถ้าเกิดเนี่ยหนักมากเพราะคนแน่นมากจริงๆขอบคุณทั้งสองท่านค่ะขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้กลับมาพบกันค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ